นักกีฬาไทยที่จะไปโลดแล่นในหลีกของสเปน

ทดสอบฝีเท้าก่อนแล้วก็ถ้าเข้าตาจริงก็อาจจะได้เซ็นสัญญา
แล้วก็ร่วมเล่นในฤดูกาลสองพันสิบแปดนี้เลย
สองคนที่ว่านะคะก็มีมูฮัมหมัดอุสมันมูซานะคะกับรณชัยจูวงสวัสดิ์ค่ะ จูวงสุขซึ่งเรื่องนี้นะคะนายอดิศักดิ์เบญจศิริวัลประธาน จูวงสุขครับ
ฒนาฟุตซอลแห่งชาติก็แถลงข่าว พร้อมกับมิเกล เฟอร์นันเดสนะคะผู้จัดการทีมทั่วไปของสโมสรซานติอาโกในการที่จะส่งนักเตะสองคนที่ว่านี้ไป ร่วมฝึกซ้อมฝีเท้า

ในฐานะที่เป็นเจ้าบ้านมาก่อน ดูแลน้องหน่อยเพราะว่าน้องก็ไม่เคยไปค้าแข้งต่างแดนไม่เคยใช้ชีวิตในต่างประเทศในระยะเวลานานๆนะครับการฝึกซ้อมเหมือนที่พี่ชี่บอกสองเดือนถ้าเกิดว่าผลงานเข้าตา ค่ะ

ลุ้นเชียร์กันได้นะครับสำหรับน้องสองคนนะครับ
ไปตอนช่วงต้นเดือนมีนาคมนี้

นอกจากนี้ค่ะการไป ของนักเตะทั้งสองคนนะคะ
ก็บอกว่าแมวมองของสเปนเป็นคนมาดูแล้วก็มาเลือกเองเลยนะ
ก็ดูจากเกมที่ทีมชาติไทยอุ่นเครื่องกับสเปน

ซึ่งอย่างที่บอกไปว่าถ้าหากว่าในช่วงที่ไปเก็บตัวฝึกซ้อมเข้าตาจริง
ก็จะได้เซ็นสัญญานะคะเล่นในหลีกสูงสุดของสเปนเลยด้วย
ซึ่งนักเตะทั้งสองคนนะคะทั้งมุธมัติอุสมันมูซา
กับรณชัยจูวงศุกร์ก็บอกว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆ
แล้วก็จะทำหน้าที่ของตัวเองให้ได้ดีที่สุดค่ะ
เพราะว่าความหวังก็อยากจะได้เซ็นสัญญา เพราะว่าอยากจะเล่นในลีกยุโรปให้ได้ เขาเลือก นะฮะแล้วเขา
ก็ระบุตัวมานะฮะก็แสดงว่าเขากลั่นกรองมาชั้นหนึ่งแล้วทั้งสองคนเพราะว่าอะไรเพราะว่า ถ้าจะสังเกตสองคนนี้จะมีรูปร่างสูงใหญ่ นะฮะแล้วก็อายุน้อยซึ่งสำคัญมาก
การไปเล่นในลีกยุโรปเพราะว่าส่วนไหลสริระเราจะเล็ก
เราสองคนนี้ถูกคัดกรองแล้วก็ถูกเขาสเกาะแล้วที่สเปน
ผมเชื่อว่าเขาเห็นศักยภาพทั้งสองคนแล้ว
ผมเชื่อว่า ถ้าดีที่สุดเราก็ได้ไปสองคนอย่างน้อยเราอาจจะได้เซ็นสัญญาสักคนหนึ่ง
ผมก็ผมก็ฝันไว้อยากเล่นลีกยุโรปครับ
แล้วก็เราได้โอกาสครั้งนี้เราก็ต้องทำให้เต็มที่ครับ
เพื่อจะพัฒนากลับมาพัฒนาทีมชาติแล้วก็สโมสรแล้วก็พัฒนาตัวเองให้ไปทางที่ดีครับ
การไปครั้งนี้ก็อยากจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้มากที่สุดครับ
แล้วก็เอามาพัฒนาตัวเองแล้วก็ทีมชาติและสโมสร

ก็เก็บเสียประสบการณ์โชว์ฟอร์มให้ได้เต็มที่

ใช่ถ้าเกิดว่าโอกาสนั้นยังไม่เปิดก็กลับมาบ้านเรานะครับ
เล่นฟุตซอลลีกเล่นทีมชาติแล้วเดี๋ยวก็กลับไปสู้ใหม่ก็จะมีโอกาสต่อนะครับ